คนห้าว สองพันสิบแปด จำได้ไหม
กรณีที่คนขับรถแคมรี่สีดำพยายามที่จะไปปาดไปแทรก
คุณป้าท่านหนึ่งคุณป้าได้นะอายุหกสิบสี่ปี
บางคนก็เรียกฉายาผู้ชายคนนี้ว่าสมุไรกลางสวนพลูใช่ไหม
ใช่เพราะเหตุการณ์เกิดที่แยกสวนพลูเขตสาธรณ์เนี่ยนะคะ

นี่เป็นส่วนหนึ่งของคลิปนะนี่คือ
เลยช่วงปาดมาแล้วนะแล้วก็ลงมาจากรถ
หยิบมีดดาบลงมา
พยายามที่จะไปเปิดประตูผู้หญิงที่เป็นเจ้าของคลิปนี้นะ

ใช่คือเมื่อวานเนี่ยไปมอบตัวแล้วนะ
ผู้ชายคนนี้ก็คือนายสิทธิพรสวยงามอายุสี่สิบสองปี

ขับรถปาดหน้ารถยนต์ของผู้เสียหายผู้หญิงอายุ หกสิบสี่ ปี
หลังจากนั้นตามคลิปเลยก็คือใช้อาวุธมีดเนี่ย
พยายามที่จะข่มขู่แล้วก็พยายามที่จะทำร้ายร่างกาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสามแยกเทคนิคกรุงเทพ

เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนี้บอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามอบตัว

มามอบตัวก็คือเมื่อวานนี้ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดค่ะพันธุ์ตำรวจเอกสาตราอ่อนรัศมี
ผู้กำกับการสนทุ่งมหาเมฆ

บอกว่าผู้ต้องหาก็ยอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง

ขับออกมาจากปั๊มน้ำมันพอมาถึงทางร่วม

พอมาถึงทางร่วมใกล้กับทางแยก
ตัวเองพยายามที่จะขอทางก็คือขอแทรกเข้าไปในเลน
เพราะว่ามันเป็นทางร่วมเป็นคอขวดเนี่ยนะคะ
แล้วก็เป็นเส้นทึบแล้วนะตอนที่เขาแซงไป ใช่

ประเด็นที่เป็นเส้นทึบนี่แหละตัวเองบอกว่ากลัวไง
กลัวว่าจะทำผิดกฎจราจรก็เลยจ้าเอ
ไปเอามีดดาบมาพยายามที่จะข่มครู
โดนไปเหนาะห้าข้อหาค่ะ
โดนหนักกว่าพรบจราจรอีก
ใช่ส่วนมีดที่ใช้ก่อเหตุ
ผู้ต้องหาก็อ้างว่าเพิ่งซื้อติดรถไว้เท่านั้น
ไม่ได้มีเจตนาเตรียมไว้ก่อเหตุหรือทำร้ายใคร
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าก็ได้นำตัวผู้ต้องหา
ส่งฟ้องที่สารแขวนพระนครใต้
พร้อมกับแจ้งข้อหาคือ ห้า ข้อหาด้วยกันมีอะไรบ้าง
ข้อหาแรกคือหนึ่งทำให้เสียทรัพย์แน่นอนว่าโดนอยู่แล้ว
ข้อหาที่สองคือคมคู่ทำให้ผู้อื่นหวาดกลัว
ข้อหาที่สามพกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะ

อีกสองข้อหาเป็นความผิดตามพรบจราจรทางบก

แล้วก็เปลี่ยนช่องทางกระทันหันด้วย อืม
ต่อมาสารแขวงได้พิจารณาแล้วเห็นว่า
จำเลยมีการกระทำผิดจริงประกอบกับ
จำเลยเองก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดี

คงโทษคุกจำคุกไว้ที่สองเดือนสิบห้าวัน
แล้วก็ปรับ พัน บาท ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนการกระทำของจำเลยที่ใช้อาวุธมีดดาบ สี่เดือน สองพัน บาทก็ลดครึ่งหนึ่งเลยนะ

อันนี้สารเห็นว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ยำเกรงต่อกฎหมาย
ถือเป็นกรณีร้ายแรงจึงไม่มีเหตุให้รอลงอาญา
สารบอกแบบนี้เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไป
จึงไม่มีเหตุให้รอการลงโทษหรือรอลงอาญาก็เลยต้องลงโทษเลย
ใช่แต่ว่าจำเลยเองก็ได้มีการยื่นนะคะยื่นเงินสดประกันตัวไป ห้าหมื่น บาท
แต่สารชั้นต้นบอกว่าก็ไม่ได้มีการพิจารณานะ
ให้สารอุทธรณ์เป็นผู้พิจารณาคำร้องว่า
จะอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยไม่มีการพิจารณาคำร้อง
ก็เลยต้องนอนคุกไปก่อนค่ะนอนเรือนจำไปก่อนนะ
ไปอยู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพก่อนนะฮะ ค่ะ